ดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาชื่อว่าในโด่งย่านยาวเป็นฉายาของเขาไปก่อเหตุยิงพันรยา
ซึ่งเป็นแม่ค้าขายขนมหวานเสียชีวิตนะคะ
หลังจากนั้นหลบหนีไปตำรวจกดดันอย่างหนัก
ล่าสุดเมื่อวานนี้เข้ามอบตัวแล้วนะคะนายพัชระกวางดอนหรือว่าโด่งย่านยาว
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าพันรยา
คือนางสาวชะนัดดาสุจิตรานุภาพอายุสี่สิบสองปี
ผู้เสียชีวิตเป็นแม่ค้าขายขนมหวานค่ะในโด่งเนี่ย
ถูกตำรวจภูทรสามชุกสุพรรณบุรีควบคุมตัวไปทำแผนนะคะ
ภายในห้องนอนของบ้านที่เกิดเหตุในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลย่านยาวเมื่อวานนี้
เบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
เอาอาชีพของเขานะคะในโด่งย่านยาวมีอาชีพขับรถส่งของและจะกลับมาที่บ้านปกติแล้ว
สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็คือวันเสาร์แต่ทีนี้ในวันเกิดเหตุนะคะ
คือช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมา ใจมันร้อนมันรน
มีปัญหากับพันรยาเรื่องความหึงหวงกลัวว่า ภรรยาจะปันใจใช่ครับ
รอถึงวันเสาร์ไม่ไหวกลับมาบ้านมาเคลียร์กับภรรยา
ใช่ครับ หลังจากนั้นเกิดปากมีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคะ
ทีนี้ด้วยความโมโหทะเลาะกันไม่ลงตัว
ใช้อาวุธปืนของตัวเองขนาดเก้ามอมอยิงออกไปนอกห้องนอนก่อน

คือตอนแรกยังไม่ได้ยิงภรรยานะยิงระบายอารมณ์ก่อน
ใช่นะคะแต่ทีนี้นางสาวชะนัดดาพอได้ยินเสียงปืนแบบนั้น
พูดซ้ำกลับไปเลยกลับไปทางด้านของสามีบอก
ก็ทำตัวแบบนี้ไงถ้าทำตัวแบบนี้จะไปแล้วนะ
คำว่าจะไปแล้วนะก็คือหมายถึงจะเลิกกัน

ได้ยินแบบนี้นะคะผู้ก่อเหตุรู้สึกโกรธรู้สึกโมโห
และความคิดที่มันอยู่ในใจว่าภรรยาจะตีตัวออกห่างไปหาชายอื่น

หันกระบอกปืนไปยิงใส่นางสาวชนะดาซึ่งเป็นพันรยา
จากนั้นนางสาวชนะดาแน่นิ่งไปเลยนะ
ตัวเองตกใจขับรถหลบหนีไปค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายตำรวจกดดันอย่างหนักนะคะเข้ามอบตัว
ทีนี้ช่วงทำแผนหลังจากเสร็จสิ้นแล้ว
นายพัชระขอตำรวจบอกว่าอยากไปเคารพศพภรรยาที่วัดวิมลโภคาราม
ที่วัดเนี่ยก็มีญาติญาติพี่น้องของผู้ตายอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะ
เป็นช่วงงานศพพอดีพอเห็นผู้ก่อเหตุไปถึงตะโกนเลยค่ะ

ตำรวจเห็นท่าไม่ดีแล้วกลัวจะเกิดเรื่องของการรุมประชาธรรมขึ้นนะคะ
รีบนำตัวผู้ต้องหากลับไปที่โรงพักไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนข้อหาค่ะถูกตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาก่อน